เรื่องของโควิดนะคะสถานการณ์แบบนี้
กฎหมายครอบคลุมทั้งประเทศก็คือเรื่องของการห้ามเปิดร้านเหล้า
เปิดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าคนที่เมาแล้วบางทีลืมไงคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงรายค่ะ
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ไปตรวจเลยนะเพราะเขาได้รับร้องเรียน
จากชาวบ้านว่ามีร้านแอบเปิดค่ะ
นายสมกิจเกรดนาคินนายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ได้รับแจ้งว่ามีร้านเปิดให้คนนั่งกินเหล้า
ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อค่ะ
อาสาสมัครเอ่ยตำรวจสพบ้านดูเอ่ยลงพื้นที่ไป
ร้านนี้ชื่อว่าร้านบ่อตกกุ้งกุ้งซิ่งเชียงราย
พอไปถึงโอ้โหนั่งกินเบียร์กันฟังเพลง
กุ้งกันชิวเพลินมาก
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปนะคะเจอเบียร์หกขวดค่ะ
นายพานุพงศ์มณีวันกำลังนั่งดื่มอยู่เลย
จับกลุ่มคนนี้แหละค่ะคนที่นั่งดื่มเนี่ยนะคะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ยังอยู่ในพื้นที่เชียงรายร้านถัดไปค่ะ
ไม่ใช่บ่อตกกุ้งแต่นี่เป็นร้านอาหารเลย
เข้าไปในร้านค่ะเจอลูกค้านั่งกินเหล้าอยู่สองโต๊ะ
ควบคุมตัวนายพัทรพงศ์แลปันนี
เจ้าของร้านส่งพนักงานสอบสวนนะคะ

แต่นักข่าวของเราบอกว่า
นายพัทรพงศ์หลังจากที่ถูกควบคุมตัว
มีการวิ่งเต้นให้ผู้ใหญ่โทรเคลียร์นะ
แต่ชุดจับกลุ่มไม่ยอมค่ะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่สุราธานีนะคะที่นี่ไม่ใช่ร้านเหล้า
แต่เป็นเรื่องของการลักลอบการเล่นการพนันค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนร่วมกับร่วมกันจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีการพนันนะคะ

เล่นไพ่ดัมมี่เล่นไพ่ผ่องไทย
ของกลางเป็นไพ่สองสำรับเงินสดและอุปกรณ์การเล่นนะคะ
ส่วนบ้านที่เปิดให้ลักลอบเล่นเนี่ย
เป็นบ้านเล็กที่สามสิบเก้าอยู่ที่อำเภอเมืองนี่แหละนะคะ
คนที่รับเป็นเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสุดาพร
บุญรักษาถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ